น่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันแหละค่ะคุณผู้ชม
แต่ว่ากลายเป็นเรื่องราวบานปลายใหญ่โตอยู่เหมือนกันนะคะ
สำหรับคุณตุ๊กกี้ชิงร้อยนั่นเองนะ
พิธีกรดาราตลกมากความสามารถคนนี้
โดนแจ้งความค่ะเป็นลูกสาวร้านทองจากพัทยานะคะ

ต้องบอกเลยว่างานเข้าไปเต็มนะคะ

ถูกนางสาวเพชรชมพูวงวิสุทธิกุลอายุ ยี่สิบสี่ ปี

ไปแจ้งความดำเนินคดีฐานหมินประมาทค่ะ

นางสาวลูกสาวเจ้าของร้านทองวัยยี่สิบสี่ปี
เขาโดนเอารูปของตัวเองไปใช้หลอก
ในการทำธุรกรรมทำอะไรต่างที่ผิดกฎหมายแหละว่าไป
หนึ่งในผู้เสียหายต้องพูดอย่างนี้คือพี่ตุ๊กกี้
แต่ตอนแรกต้องบอกอย่างนี้ก่อนพี่ตุ๊กกี้ไม่รู้

จู่เพื่อนส่งรูปที่ตัวเองถูกด่าว่าร้ายในทางที่เสียหายมาให้ดู
ใครด่าดูไปดูมาอ้าวตุ๊กกี้ด่าตุ๊กกี้บอกว่าติดต่อกลับด่วนค่ะ
และผู้ที่ติดตามคอมเมนต์ว่าเรื่องเงินเหรอคะพี่ตุ๊กกี้
ตุ๊กกี้ก็ตอบกลับไปว่ามิจฉาชีพค่ะ
คำนี้แหละเธอก็รู้สึกว่าอ้าวเธอโดนใส่ร้ายเธออยู่ดี
เธอไม่ได้ไปหลอกเงินไม่ได้ไปหลอกลวงใครนะคะ
นางสาวเพชรชมพูผู้หญิงคนนี้นะคะยืนยันว่าเธอไม่เคยรู้จัก
ไม่เคยทำค่าคงค่าขายอะไรกับพี่ตุ๊กกี้เลย
ก็เลยเชื่อว่าน่าจะมีบุคคลที่สามเนี่ยแอบอ้างนำรูปของเธอ
เอาไปใช้หลอกคนอื่นอีกทีค่ะก็เลยอยากจะขอให้ทางพี่ตุ๊กกี้
ช่วยตรวจสอบให้ดีก่อนมาโพสต์แบบนี้เพราะว่าเธอเสียหาย
เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะมีคนอื่นที่เสียหายไปด้วยนะคะ
แล้วเธอเองก็เสียหายอีกเหมือนกันซึ่งทางฝั่งพี่ตุ๊กกี้
รอช้าเหมือนกันชี้แจงในรายการเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
บอกว่าน่าจะเป็นความเข้าใจผิดกันแหละสรุปคร่าวอย่างที่พูดไปนะ
ทั้งหมดทั้งมวลตุ๊กกี้ถูกว่าจ้างงานค่ะแต่กลับไม่ได้รับเงิน
มีแค่สลิปปลอมส่งมาตุ๊กกี้ก็เลยเอาภาพคนที่คุยในไลน์ด้วย
ก็เป็นใครล่ะรูปโปรไฟล์ก็เป็นผู้หญิงคนนี้เอามาโพสต์
แล้วก็มาทราบภายหลังค่ะว่าเป็นภาพที่โดนแอบอ้างเอามาใช้อีกทีหนึ่งนั่นเองค่ะ
กับพี่สาวของเจ้าของภาพนะคะตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็ตกใจอยู่เหมือนกัน
เพราะว่าแฟนคลับเนี่ยส่งภาพตัวเองว่าโดนแจ้งความมา
ยืนยันนะคะว่าไม่ได้เจตนาจะว่าร้ายใครแค่ปกป้องตัวเอง
แล้วก็ขอให้เป็นเรื่องกฎหมายต่อไปนั่นเองค่ะ
เอาเป็นว่าคือเป็นผู้เสียหายทั้งคู่พี่ตุ๊กกี้เองก็เสียหายนะคะ
น้องจากพัทยาก็เสียหายเหมือนกันแต่มันแบบคนละกรรมคนละวาระ

อยากให้จับคนตัวการได้ต้นเรื่องที่เอาสองคนนี้ทำให้เข้าใจผิดกันนะ